คือต้องบอกว่าพี่พีเนี่ยตอนนี้อยู่เฉยไม่ได้แล้ว
การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทนะคะ
สำหรับลูกทุ่งร็อกอีสานพีเสดิร์ด
หลังถูกผู้ไม่หวังดีกล่าวหาในโซเชียล
ว่าเจ้าตัวเนี่ยจัดทัวร์คอนเสิร์ตในต่างประเทศโดยใช้ชื่อโครงการว่า
สืบทอดศาสนาสืบสารวัฒนธรรมเพื่อนำเงินไปสร้างวัดไทยและบำรุงศาสนาพุทธในต่างแดน
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยใช้ชื่อโครงการนี้ไว้สำหรับบังหน้าเพื่อหารายได้เข้ากระเป๋าตัวเอง

ใช่เจ้าตัวยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำโครงการเพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเลย
มีแต่ขอค่าใช้จ่ายในการเดินทางและที่พักให้กับทีมงานเท่านั้น
และบางครั้งก็ต้องควักจ่ายเองเพราะทางวัดแจ้งว่าไม่มีเงิน
ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าถือว่าทำบุญแล้วกัน

อยู่ฝรั่งเศสนะแล้วสิ้นเดือนนี้ผมก็ต้องไปทำ
ที่นั่นด้วย แล้วถ้าคุณมาตราหน้าว่าผมไปโกงเงินใครจะมาศรัทธาเราใช่ไหมครับ
แล้วผมก็ไปช่วยงานวัดตลอดเออจริงๆโครงการผม
ทำกิจกรรมกันต่อไป อ่าก็อย่างที่ทราบนะคะว่าคุณพีเสดิร์ดเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าคอย
ใครมาคอมเมนต์พาดพิงเรื่องอะไรแบบนี้ที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับความจริง
ก็โดนแน่นอนปอทเดี๋ยวนี้กฎหมายเขามีคุ้มครองแล้วนะจ๊ะ